มาดูงูกันอีกรอบหนึ่งไม่ใช่งูที่บ้านไอซ์นะคะ
เราเล่างูบ้านไอซ์กันซะบ่อยทุกวันเลยแต่ว่าอันนี้น่ากลัวจริง
เป็นงูเห่าแผ่แม่เบี้ยแล้วก็พ่นพิษใส่ผู้หญิงคนนึง
คือโชคดีมากคุณผู้ชมที่ผู้หญิงคนนี้เขาใส่แว่น
เพราะงูตัวนี้พ่นพิษเข้าตานี่นะคะผู้หญิงคนนี้นะคะ
เขาใส่แว่นเห็นไหมคะนี่ เห็นไหม คะ แล้วพิษน่ะกระเด็นเข้าตา โอ้โ ห
โชคดีเธอใส่แว่นมันเลยไม่เข้าตาเธอไงแต่ว่ามีพิษบางส่วนเข้าหน้า เนี่ย
แล้วพิษมันร้ายแรงถึงขั้นไหนรู้ไหมคุณผู้ชม
ที่เข้าหน้าไปโดนหน้าผากเธอด้วยนะหน้าผากไหม้อะค่ะ
เป็นแผลไหม้เลยค่ะดูงูนี่ค่ะ เนี่ยแล้วขนาดเธอไม่ได้อยู่ใกล้งูมากนะ
คืออยู่ห่างประมาณนึงเลยนะเนี่ย โอ้โห
เป็นดิฉันกรี๊ดเสียงดังกว่านี้อีกค่ะคือมันน่ากลัวจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า หมู่ สี่ อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองค่ะ
นางสาวจุธามาแตงทองคำอายุสามสิบสามปี

เธอบอกว่าคือเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ใต้ถุนบ้านของเธอคือมีงูเลื้อยออกมาจากพื้นปูนอีกฝั่งหนึ่ง

สุนัขสองตัวก็เห่ากันเสียงดังเลย

ล่าสุดงูเห่าตัวเดียวกันเลย

เธอก็เลยตัดสินใจอย่างที่เห็นในภาพคือทุบพื้น
ให้กู้ภัยมาจับงูค่ะ ไม่เห็นงูเห่าครั้งแรก ก็เลยเดินเข้าไปในห้อง พอได้ยินเสียงหมาเห่าอีกครั้งนึงก็เลยเดินออกมาข้าง
นอกก็ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงขา เขาก็เลยพ่นใส่หน้า แต่ดีว่าใส่แว่นตา แล้วก็เกิดอาการแสบปวดแสบปวดร้อนที่รอยผิดที่มันพ่นใส่อะค่ะ
ก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วเมื่อวันที่สองกุมภาเนี่ยหกสองหกสามเนี่ยค่ะ
พอดีขับรถเข้าไปในบ้านก็ได้ยินเสียงหมาเห่า
ก็เลยวิ่งออกมาดูก็เจอไอ้เจ้าตัวนี้อีกเหมือนเดิม
เธอบอกว่าหลักก็คือพิษโดนที่ตรงคอเสื้อนะคะตรงเสื้อเธอ
แต่ละอองของพิษงูขนาดแค่ละอองนะคุณผู้ชม
โดนหน้าเธอเป็นรอยไหม้เลยนะคะที่หน้าผากอะค่ะ
แล้วเธอก็มีอาการปวดแสบปวดร้อนรอบดวงตา
แต่โชคดีมากที่เธอใส่แว่นตามคลิปที่เราให้ดูนะคะ
ส่วนที่อยู่ของงูเห่าเนี่ยก็คือ
ปูนมันมีรอยแตกร้าวอะค่ะที่พื้นบ้าน
พอทุบออกเนี่ยนะคะ ข้างล่างปูนเนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นโพรงใหญ่มากเป็นโพรงใหญ่เลยงูมันอยู่ตรงนั้น
ตัวนี้เนี่ยเป็นงูเห่าด่าง ยาวเมตรหนึ่งนี่ค่ะที่จับได้เนี่ยค่ะ
งูเห่าด่างเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเวลาพ่นพิษ
พ่นพิษได้ไกลห้าถึงแปดเมตรเลยนะคะถ้าถูกฉก
ร้ายแรงถึงแก่ชีวิตเลยค่ะพอจับได้กู้ภัยก็นำไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เห็นข่าวงูแบบนี้ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ น่ากลัวค่ะ